ดูบรรยากาศการท่องเที่ยว ดูหน้าหนึ่งแล้วเครียดจังเลย
ดูบรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นการเก็บตกหลัง
หลังจากที่หลายคนไปเที่ยวปีใหม่เราพาไปดูกันอีกสักครั้งนะคะ

เขาก็ใช้เวลาก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนาแวะท่องเที่ยวกันก่อนนะคะ
สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้
ที่เชียงใหม่ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวต่างเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
โดยที่ไร่ภูตะวันอำเภอเนินมะ
นอกจากนี้นะคะที่ไร่ภูตะวันอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก

นี่เนินมะปรังเป็นอีกหนึ่งที่ที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก
คุณเอาภาพท่องเที่ยวมาก็ทำให้เราอยากจะไปอีกแล้ว

หลายคนตื่นมาบอกจะไปทำงานดีกว่า
เดี๋ยวดูเรื่องท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวก่อนดีกว่า
ลางานต่ออีกสักสามวันไปเที่ยว
ไปดูภาพก่อนแล้วค่อยวางแผนไปเที่ยววันหลังนะคะ
เขาพาไปเที่ยวที่ไร่ภูตะวัน
อยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษสุนโลก
ที่สำคัญตอนนี้มีดอกทานตะวันเบงบาน
สีเหลืองอร่ามบนเนื้อที่ สิบห้า ไร่ท่ามกลางเขาหินปูน

คุณดูสิดอกสีเหลืองตัวต้นสีเขียวตัดกับภูเขา
ใช่ ไร่ภูตะวันแห่งนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนอย่างแท้จริง โอ้สวยจัง
ด้วยการสร้างกระต๊อบไม้ไผ่
มีการนอนกลางมุ้งพักผ่อนด้วยในช่วงยามค่ำคืน
และมีจุดกลางเต็นต์ล้อมรอบทุ่งทานตะวัน

นอกจากที่จะไปชมแล้วก็ไปถ่ายภาพแล้วคือที่นี่ยังนอนพักค้างคืนได้ด้วยนะคะ
ในช่วงระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า
มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวทุกวัน
และสูงสุดอยู่ที่วันละ สี่พัน คน
ครับไล่ขึ้นเหนือไปเรื่อยไหมคุณพาไปพิศนุโลก
เดี๋ยวผมไล่ขึ้นไปที่กำแพงเพชรบ้างนะครับ
ไปดูที่บ่อน้ำผู้ร้อนพระร่วงหมู่สามตำบลลานดอกไม้อำเภอเมืองกำแพงเพชร
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา
มีประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวกันคึกคักเลยนะครับ
เพื่อไหว้พระร่วงเสริมสิริมงคลในปีรกาหรือว่าปีไก่
ภายในสารพระร่วงก็พบว่ามีรูปปั้นไก่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
ที่ประชาชนนำมาถวายมากมาย
บางส่วนถูกนำไปวางไว้ใต้ต้นไม้สร้างความสวยงาม
แล้วก็แปลกตาได้อีกแบบหนึ่งนะครับ
ขณะที่นักท่องเที่ยวก็จะไปนิยมนั่งแช่เท้าสบาย ๆในบ่อน้ำร้อน นี่ อืม นี่
อันนี้ทะเลสาบ อันนี้บึง อันนี้ทะเลสาบ เออนะครับ
เพราะว่าหลายคนบอกว่านี่แช่เท้าแบบนี้จะทำให้รักษาโรคได้
คือธรรมชาติบำบัดแล้วก็ไปแช่หน้าหนาวแบบนี้
โดยเฉพาะผู้เท่าผู้แก่นะผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ สบายนะ

ยังอยู่ที่ภาคเหนืออีกหนึ่งจังหวัด

พยาวกว้านพยาวนะคะ
ลานหน้ารูปปั้นพญานาคอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองค่ะ
มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
เดินทางมาเที่ยวชมทัศนียภาพของกว้านพยาวกันอย่างคึกคักเลยนะคะ
นอกจากนี้มีการจัดซุ้มดอกไม้นานาชาติ
ทั้งเป็นดอกไม้ทั้งก้อนในและก็ต่างประเทศ

เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมแล้วก็รู้สึกสดชื่น
สดชื่นแล้วก็อยากจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ
หลังจากที่มาเที่ยวชมกวานพยาวแล้วก็รับลมหนาว
ก่อนที่จะเดินทางกลับไปทำงานตามจังหวัดต่างค่ะ
ม่วนก่อเจ้าไผ่ไปเหนือมาก็ม่วนก่อน

วนอกม่วนใจนะ ไปอีสานกันบ้างม่วนซื่น
มวลซื่นโฮแซลที่กาลสินสักหน่อยไหม
มีนักท่องเที่ยวไปชมพิพิธภัณฑ์สิรินทรภูกุ้มข้าว
อำเภอสหัสขันจังหวัดกาลสินเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลปีใหม่
พิพิธภัณฑ์ก็เลยเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ
ธันวาคมไปจนถึงห้ามกราคมปีสองพัน

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
เปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งวันคุณพ่อคุณแม่พาลูกหลานพาครอบครัว
เข้ามาชมและที่สำคัญที่กาลสินเขามีไดโนเสาร์
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ให้เด็กได้มาศึกษาไดโนเสาร์ค่ะ
ก็ทำให้เด็กเห็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่
เป็นโครงกระดูกจำลองนะคะ
ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจเก็บรูปเก็บภาพมาไว้เป็นที่ระลึก
ซึ่งแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวมาชมที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
นับหมื่นคนโอ้ยเด็กมากหลาย
แม่นโตยังนั่นแม่ ไดโนเสาร์ตัวลูก
โตยังแล้วก็เด็กก็คงวิ่งสนุกนะถ้าเราเป็นเด็กเราก็วิ่งสนุกนะ

ถ้าคุณมีลูกคุณพาไปลูกคงวิ่งนะ

เดี๋ยวมีลูกเราให้ลูกวิ่งไปดูนะครับ
พาคุณผู้ชมไปยังท่องแดนอีสานกันต่อนะครับ
ไปสักการะพระพุทธขออภัยฮะ
พระสุพัทรบพิษองค์ใหญ่พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวบุรีรำ
ประดิษฐานอยู่บนยอดภูเขาไฟกระโดงตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรำ
ก็ช่วงวันหยุดคนขึ้นไปเยอะ
รถเยอะนะครับแล้วก็คนก็เยอะ
แต่ว่าก็ได้ไปเที่ยวทั้งเรื่องของธรรมชาตินะครับ
แล้วก็ได้ไปสักการะขอพร
แคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จในการทำงานในชีวิต
ในทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองร่ำรวยเห็ง

ขอซะให้ไม่ทันจ้ะ นะครับ
ก็ก่อนที่จะเดินทางกลับมา
แล้วก็เดินทางไปยังต่างจังหวัดนะครับ
โอ้โหบันไดนาคสูงมากนะครับที่นี่นะฮะ

ไปที่ภาคใต้ที่วัดเจดี
ตำบลคลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ประชาชนนี่ขับรถต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไปเที่ยวชม
และกราบไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ขอโชคลาภและความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่นะคะ
ก่อนที่จะเดินทางกลับไปทำงานตามปกติค่ะ
โดยถนนทางเข้าวัดเจดี สี่ถึงห้า เส้นทางนี้
รถติดยาวสามกิโลเมตรนะคะ
ขณะที่ทางวัดได้จัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก
ด้านการจราจรแล้วก็ความปลอดภัยแก่ประชาชน
นักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดค่ะ
คุณผู้ชมไปเที่ยวไหนมาบอกต่อกันหน่อยนะครับ
บางท่านสวัสดีปีใหม่มาสวัสดีปีรากาปี สองพันห้าร้อย
ขอให้นักข่าวไทยรัฐมีความสุขสดชื่นสมหวัง
คุณผู้ชมทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันค่ะ